หลายคนคงมีความรู้สึกรำคาญเมล็ดนะครับเวลาที่เรารับประทานแตงโมกันนะครับ
แต่ว่าวันนี้ครับที่นครพนมนะครับทางด้านของเกษตรกรสามารถรวมกลุ่มกันกับวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ในการพัฒนาปลูกแตงโมไร้เมล็ดครับที่สำคัญนั้นก็
สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนั้นปีละกว่า แปดสิบ ล้านบาท
เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
เนื้อแตงโมแดงสดรสชาติหวานฉ่ำ
และที่สำคัญไม่มีเมล็ดให้รำคาญใจตอนรับประทาน
ผลผลิตของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกแตงโมสีสงคราม
ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้
มีสมาชิกกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ครอบครัว
มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด สามพัน ไร่
ให้ผลผลิตปีละประมาณ หกพัน ตัน
ซึ่งการผลิตแตงโมไร้เมล็ดสามารถสร้างรายได้
ให้กับสมาชิกถึงปีละกว่า แปดสิบ ล้านบาท
เตือนใจบุพศิริประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบอกว่า
เหตุผลที่หันมาปลูกแตงโมไร้เมล็ดแทนสายพันธุ์ทั่วไป
เพราะเคยเห็นแตงโมไร้เมล็ดมีขายที่ประเทศญี่ปุ่น
แต่กลับไม่มีขายในเมืองไทย
มันเป็นความต้องการของคนกินผู้บริโภคด้วยนะคะ

นอกจากอร่อยแล้วมันต้องแบบดีต่อสุขภาพแล้ว

มันต้องเป็นคือมีความคุ้มค่าในการในการตัดสินใจเลือกซื้อ
วิสาหกิจชุมชนที่นี่ประกันราคาแตงโมหน้าสวน
ไว้ที่ราคาไม่ต่ำกว่า สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ถือว่าสูงกว่าแตงโมสายพันธุ์อื่น
เนื่องจากว่ามีเทคนิคพิเศษในการปลูกที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ
เพราะแตงโมไร้เมล็ดไม่สามารถติดลูกเองได้
ขั้นตอนการปลูกเริ่มจากการเตรียมดิน
เพาะก้าแตงโมจนมีอายุ สิบถึงสิบห้า วัน

ระหว่างนี้ต้องเด็ดยอดจัดเถากระทั่งแตงโมอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า วัน
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด
ซึ่งเรียกว่าการต่อดอก
โดยการนำดอกเกษรตัวผู้ของแตงโมสายพันธุ์ทั่วไป
มาผสมกับดอกเกษรตัวเมียของแตงโมไร้เมล็ด
หลังจากนั้นอีกสิบวันแตงโมก็จะให้ผลผลิต
และสามารถเก็บเกี่ยวได้ในช่วง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วัน

จะใช้วิธีการนับดอกของแตงโมนะคะ

หลังจากนั้นอีก สามสิบสาม วันจึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่ะ

จะทำให้เราสามารถเก็บเกี่ยวแตงโมได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
จัดจำหน่ายผ่านสองช่องทางคือ

และอีกช่องทางคือขายทั่วไป
เป็นการขายหน้าร้านที่เอกชนสนใจมาลงทุนเอง

และแตงโมสายพันธุ์อื่นภายใต้แบรนด์เดียวกัน
กลุ่มลูกค้าที่นี่นะครับ
จะเป็นกลุ่มลูกค้าในระดับกลางค่อนข้างหาสูงนะครับ

ซึ่งเขามองว่าแตงโมยังราคาสูงอยู่
เราก็เลยมีการแบ่งขายนะครับ
เป็นครึ่งลูกเป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งส่วนสี่ลูกนะครับ
เพื่อให้ไปหาคนในระดับที่ที่ที่เขามีรายได้น้อยลงมานิดนึงนะครับ
เพื่อให้ครอบคลุมในทุกกลุ่มครับผม
จากแตงโมไร้เมล็ดจะเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภค

ยังช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรอีกด้วย
เพราะกำไรจากการขายแตงโมไร้เมล็ดหลังหักต้นทุนออกแล้ว

หรืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทต่อไร่ อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี